สวัสดีครับเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับเช่นเคยครับมาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่เรายังคงจับตาอย่างต่อเนื่องก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับมีการคาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาส่งอิทธิพลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
คุณผู้ชมครับภาพแรกที่เราจะมาชมกันนั่นก็คือภาพถ่ายดาวเทียมสดๆที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ก่อตัวเกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ
ที่เห็นเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆตรงนี้นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงดังกล่าวนะครับตอนนี้ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในทะเลนะครับบริเวณทางตอนล่างของประเทศเวียดนามประเทศกัมพูชาครับ
อย่างที่ได้เน้นย้ำไปนะครับว่าทิศทางยังคงเหมือนเดิมครับก็คือมีทิศทางเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกมุ่งหน้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
กันว่าวันนี้ครับจะเริ่มส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศตั้งแต่บริเวณพื้นที่ตอนล่างไปจนถึงตอนบนของบริเวณพื้นที่ภาคใต้
เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมผลกระทบที่จะได้รับจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนี่คือเส้นทางนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ตัดผ่านบริเวณทางตอนกลางของพื้นที่ภาคใต้ก่อนที่จะมุ่งหน้าออกสู่อันดามันต่อไปนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่เราคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมที่จะเทลงมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวพื้นที่สีเขียวครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก
วันนี้จะเริ่มสะสมเป็นจำนวนมากในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างครับ
ถ้าหากเราคำนวณต่อไปตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยนะครับจะพบว่าบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะที่สุด
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางครับตัวเลขที่ปรากฏอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
จุดที่น่าสนใจก็คือบริเวณที่ปรากฏเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองสีแดงปรากฏบริเวณดังกล่าวนี้เองถือว่าเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงดินโคลนถล่ม
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ก็ได้มีการประกาศเตือนนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันธ์ระนองชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพังงาภูพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับ
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดพัทธลุงสงขลาปัตตานียาลานราธิวาส
ต้องระวังฝนที่จะตกลงมาอย่างหนัก
แล้วก็ฝนที่จะตกลงมาอย่างต่อเนื่องในระยะนี้
ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดภัยพิบัตรอื่นตามมา
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฝนที่จะตกลงมาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ลักษณะการตกของฝนนั้นจะตกจุดไหนบ้าง
จากการคาดการณ์การตกจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
สีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินที่เห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือกลุ่มฝนนะครับสีเหลืองก็คือบริเวณที่มีฝนตกหนัก
สีน้ำเงินคือบริเวณที่มีฝนตกเบาครับ
เริ่มต้นในวันนี้นะครับพบว่ากลุ่มฝนเริ่มมีการตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยทางตอนล่างนะครับในบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานีนาราธิวาสยะลานะครับ
แล้วก็จะตกแบบนี้ต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ไปจนถึงวันพรุ่งนี้เช้ามีการตกกระจายตัวเป็นหย่อมในหลายพื้นที่
ก่อนที่หลังเที่ยงคืนวันนี้ครับจะมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
ซึ่งถือว่าเป็นใจกลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ
เคลื่อนตัวเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
โดยจะเริ่มรุนแรงช่วงบ่ายเป็นต้นไป
กลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของภาค
ก่อนที่จะค่อยเขยิบขึ้นไปทางตอนเหนือก่อนที่จะออกสู่ทะเลอันดามัน
นี่คือสถานการณ์ฝนที่จะต้องเผชิญกัน

อย่างไรก็ตามแต่คงต้องติดตามสถานการณ์ฝน
แล้วก็ลักษณะการตกของฝนต่อไปในวันพรุ่งนี้ด้วย

เราดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิวันนี้ยังพบว่าบริเวณทางตอนบน
ยังคงปรากฏพื้นที่สีน้ำเงินสีฟ้าแล้วก็บริเวณพื้นที่สีเขียว
พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นส่วนใหญ่
จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่ำสุด สิบสี่ องศาเซลเซียต
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกเริ่มอุ่นแล้วนะครับ
สูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
พรุ่งนี้พื้นที่สีน้ำเงินก็คือบริเวณที่มีอากาศเย็น
จะค่อยจางหายไปจากประเทศไทยของเรา
แต่ก็ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นกันในยามเช้า
ส่วนตามยอดดอยยอดภูนั้นอากาศหนาวถึงหนาวจัด
ดังนั้นใครที่จะขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น
คงต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
และใครที่จะต้องเดินทางในช่วงเวลาเช้าตรู่
ต้องระวังเรื่องของหมอกที่อาจจะลงจัดในบางพื้นที่
ที่จะเปิดไฟตัดหมอกขณะขับขี่ยานพาหนะครับ

ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

ท้องฟ้าวันนี้เริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆเยอะมากขึ้น
เป็นผลมาจากความชื้นที่พัดเข้ามา
ส่วนวันพรุ่งนี้ก็คือวันพุธกับวันพฤหัสสบดี
มีฝนตกได้นะครับโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้โอกาสการเกิดฝนเยอะเลยทีเดียวถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่
มีปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศเกิดขึ้นกับโลกของเราใบนี้นะครับเราเรียกวันนี้ว่า
ซึ่งจะเป็นวันที่กลางคืนนั้นยาวนานที่สุดในรอบปี
เป็นอย่างไรเกิดจากอะไรไปฟังพร้อมกันครับ
ก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าในแต่ละวัน
ดวงอาทิตย์จะปรากฏในตำแหน่งที่ต่างกันประมาณวันละหนึ่งองศา
ซึ่งในวันนี้ครับก็คือวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้มากที่สุด
แล้วก็จะตกไปทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้มากที่สุดเช่นเดียวกัน
ส่งผลทำให้ช่วงกลางวันสั้นและช่วงกลางคืนจะยาวนานที่สุดในรอบปี
โดยภาษาสันสกฤตจะเรียกวันนี้ว่าวันเหมายัน
สำหรับภาษาไทยก็จะเรียกว่าตะวันอ้อมข้าวครับ
โดยในวันนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ดวงอาทิตย์จะขึ้นเวลาประมาณหกนาฬิกาสามสิบหกนาที
แล้วก็จะตกรับขอบฟ้าในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
รวมระยะเวลาในช่วงกลางวันก็คือ สิบเอ็ด ชั่วโมง สิบเก้า นาที
จึงทำให้เรารู้สึกว่าท้องฟ้ามืดเร็วกว่าช่วงเวลาอื่นของปี
ส่วนในประเทศอื่นนะครับที่อยู่ในบริเวณซีกโลกเหนือก็จะนับว่า
วันนี้จะเป็นวันที่ย่างก้าวเข้าสู่วันแรกของฤดูหนาว
ส่วนในทางซีกโลกใต้ก็จะนับว่าเป็นวันนี้
เป็นวันย่างเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนั่นเองครับ
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกนะครับ
อย่างที่ได้เน้นย้ำกันไว้นะครับว่าในระยะนี้เป็นช่วงเวลาที่
หลายจุดหลายพื้นที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศ
การตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นสิ่งสำคัญละทีเดียว
อกจากนี้คุณผู้ชมสามารถให้จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ